เรื่องนี้ต้องให้กำลังใจกันเยอะเลยค่ะนาย่งเชิญยิ้มของเรา
เมื่อวานนี้ซุดคากองถ่ายเลยคุณผู้ชมค่ะต้องหามส่งโรงพยาบาลโดยเร่งด่วนเลยค่ะ
เพราะว่าป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันเอ
ออกจากโรงพยาบาลก็มาลุยงานต่อเลยคือแบบไม่ได้พักเลยอะพี่
ปรากฏว่าเป็นตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะนี่
มีความแบบว่าโกลาหลเกิดขึ้นดูคุณผู้ชม
จะวูบอะคนจะวูบจริงค่ะนะ
คุณบอยเนี่ยลูกชายนาย่งค่ะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
นโย่งเนี่ยใจยังสู้นะแต่ร่างกายเนี่ยมันไม่ไหวจริง
มีอาการหน้ามืดตาลายไม่มีแรงและไข้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐโทรไปนะคะ
สอบถามอาการขอติดตามหน่อยเป็นห่วงจริง

พรุ่งนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะคะ
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ เออทีแรกเป็นไข้หวัดสายพันธุ์เอแล้วนะไปทำงานสองสามงานติดต่อกันอะไรเงี้ยมันก็กลับดึกกลับดึกอะไรเงี้ยมันรู้สึกอ่อนล้าแล้วก็ใจสั่นเริ่มทำงานอีกวันที่สิบหกจ้าจ้า ค่ะหายไวๆนะคะ
สาเหตุหลักคือไม่ได้พักผ่อนพักผ่อนน้อย
โย่งเนี่ยทำงานรับงานไปสองวันติดรับงานโชว์

นอนแค่นิดเดียวเองก็เลยวูบเลยจ้ะ
คุณผู้ชมดูไว้นะ นะโย่งนะ